มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านของฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างนะคะ
หลังจากที่มีข้อความตอบโต้กัน
ระหว่างฝ่ายสนับสนุนนายอภิษฎเวชาชีวะ

หลุดออกมาสู่สาธารณะค่ะ

มันจะกลายไปเป็นความแตกแยกของพักหรือไม่
ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เขามีความเห็นกันอย่างไร

ทุกคนก็มองตรงกันว่าแข่งขันกันอย่างสร้างสรรค์ นะครับมันไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งทำลายกันเองเรากำลังสร้างกระบวนการประชาธิปไตยให้พรรคของเราเนี่ยเป็นที่พึ่งที่หวัง สมาชิกจะเป็นคนโหวต งั้นวันนี้เราตั้งใจชนะนะแต่รู้ว่าเป็นรองไม่เป็นไรฮะขยันไปเรื่อยๆฮะสักวันหนึ่งชนะการต่อสู้นี้เป็นการต่อสู้แบบสร้างสรรค์
ตุลาคมนี้จะเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัคร
ผู้เข้าแข่งขันชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ที่เปิดให้สมาชิกพักอย่างเสียงเลือกหัวหน้าพัก

ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายน
เพื่อให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม

สมาชิกสามกลุ่มที่จะมีสิทธิ์อย่างเสียงในครั้งนี้

ในช่วงเดือนเมษายนกว่า แปดหมื่น คน

จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ปิดรับสมัคร
และกลุ่มสมาชิกพรรคเดิมที่มีกว่า สองล้านห้าแสนคน

แต่ต้องนำผลการหยั่งเสียงมาพิจารณาด้วย
แต่การเปิดตัวเพิ่งจะเริ่มได้ไม่ถึงไหน
ก็ส่อให้เห็นถึงแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้น
หลังข้อความทางไลน์ของกลุ่มอดีตสสของพรรค
ที่ตั้งข้อวิจารณ์ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของฝ่ายตรงข้าม
หลุดลอดออกมาสู่สาธารณชน
จนเลขาธิการพักอย่างนายจุติไกรฤกษ์
ต้องรีบประนามผู้ที่นำความในไปประจาน

ซึ่งหนึ่งในผู้ที่ตกเป็นเป้าถูกโจมตี
ว่าคือจุดอ่อนของนายอภิษฎกลับมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
แม้จะอยู่พักเดียวกันก็ย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้
ส่วนเหตุผลว่าทำไมตัวเขาและคนใกล้ชิดนายอภิษฎเพียงไม่กี่คน
มักจะถูกโจมตีอาจเป็นเพราะเมื่ออยู่ใกล้ศูนย์อำนาจ
ย่อมถูกจับจ้องและถูกจ้องมองเป็นพิเศษ
ซึ่งทุกคนต้องอดทนและรอบครอบให้มากขึ้น
มีข้อจุดด้อยที่น้อยนะครับ ก็เลยมีการโจมตีคนรอบข้าง ก็ต้องดูว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงต่อไปเนี่ย มันจับต้องได้ไหม มันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่มันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีความแน่นอนเนี่ย ผมเชื่อว่าคนก็ไม่เปลี่ยนแปลง

จุดอ่อนของนายอภิษฎที่คนในพักเห็นว่ารับฟังความเห็น
เฉพาะแก๊งไอติมกับจุดอ่อนของหมอวรงค์
ซึ่งยังเทียบชั้นในเวทีระดับประเทศไม่ได้

ให้สมาชิกพรรคทุกคนร่วมกันตัดสินใจในช่วงเวลานับจากนี้

กำลังเร่งเดินสายลงพื้นที่ชี้แจงทำความเข้าใจ
เพื่อขอคะแนนเสียงจากสมาชิกพรรค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน